ไปที่จังหวัดศรีสะเกดคุณผู้ชมครับเขามีการแข่งขันวิ่งผจญผจญภัยในพื้นที่ธรรมชาติ
วิ่งเทรลนั่นแหละที่เขาเรียกวิ่งเทรลวิ่งเทรลนั่นแหละ
คุณผู้ชมครับ รถบัส รถบัสที่ไปรับนักวิ่ง ตกเหวครับ โอ้โห ค่ะ อุ๊ย ตอนนี้จราจรติดขัดเลยค่ะ หนูบอกว่าให้ก่อนนะ คาดว่า
น่าจะมีคนเจ็บอยู่ข้างล่างอีกค่ะ

สลดครับมีเสียชีวิตสี่ศพครับโอ้โห
ศพครับไม่นับรวมบาดเจ็บฮะ
ที่ตกลงไปนั่นคือช่วงเวลาเก้าโมงครึ่ง
ลึกไหมเนี่ย เมื่อวานนี้ห้าเมตรดอมห้าเมตร
คือมันดูเหมือนไม่ลึกมากแต่ความแรงที่มันตกลงไป
รถบัสที่รับส่งนักวิ่งเทรล
เสียหลักตกลงไปในเหวลึกห้าเมตร
ตรงนี้คือทางขึ้นผาพญากูปรี
เทือกเขาพนมนงรักอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกด
รถบัสเนี่ยคุณผู้ชมครับสภาพคือถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายคือหักกลาง
หักกลางเลยนักวิ่งได้รับบาดเจ็บ

เป็นผู้ชายหนึ่งศพและผู้หญิงอีกสามศพโอ้โห
นักวิ่งได้รับบาดเจ็บอีกสี่สิบแปดคนครับ
ส่วนคนขับรถได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยก็นำส่งคนเจ็บนะครับที่โรงพยาบาลหลาย
โรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลภูสิงศ์โรงพยาบาลขุขัน
โรงพยาบาลบัวเชษโรงพยาบาลศรีสะเกดอย่างโกลาหล
ที่เกิดเหตุเป็นทางลาดชันลงจากเทือกเขาพนมดงรักคุณผู้ชม
แล้วเราไปเจอรอยเบรกยาวมาตามพื้นถนนเลยนะ

ฟ้องว่ามันมีรอยรถบัสพุ่งชนครับคุณผู้ชม

แล้วก็เสียหลักชนกับขอบปูนกั้นข้างทาง

คุณผู้ชมเมื่อกี้คือการคาดการณ์
เอาเราลองมาฟังคนประสบเหตุบ้างดิ
นายวีรพงศ์สิริมูลสารอายุ สี่สิบแปด ปีนักวิ่งเล่าบอกว่าหลังจากวิ่งเสร็จครับผมก็นั่งรถคันดังกล่าวมาพอผ่านจุดชมวิวเท่านั้นแหละผาพญากูปรีน่ะนี่นี่พี่คนนี้เล่าพี่คนนี้เล่าโอ้โหพี่รอดตาย พอถึงทางลาดลงเขาคุณผู้ชมครับได้ยินเสียงคล้ายเบรกแตกปับปับปับคือย้ำเบรกอะย้ำเบรกแล้วเบรกไม่อยู่อะเบรกเหยียบไปวืดเหยียบไปวืดอะ
นั้นนะครับรถมันแล่นเร็วขึ้นแน่นอนสิครับลงเขา รถมันก็แล่นเร็วตามแรงโน้มถ่วงครับเร็วจีแล้วจีแล้วจีแล้วมันจะไงสายไปสายมาพี่ก็บอกพุ่งตกเหวตีลังกาสองตลบ
ทั้งนี้นะครับรถบัสคันเกิดเหตุนะครับเป็นรถบัสที่มูลนิธิหลวงปู่สวง
วัดไพรพัฒนานำมาสนับสนุนกิจกรรมวิ่งเทรลให้ไปรับนะครับ
นักวิ่งลงจากจุดเส้นชัยบนเทือกเขาพนมดงรักชายแดนช่องสักงำ
กลับมาลงที่จุดปล่อยตัวที่วัดไพรพัฒนาจำนวนสิบคัน
มีรถทหารอีกสี่คันซึ่งรถคันเกิดเหตุนะครับ
รับนักวิ่งเชลมาทั้งหมดห้าสิบสองคน ตรวจสอบสภาพรถเพราะว่า
คือคุณผู้ชมฮะเห็นสีแจ่มแบบนี้เนี่ยดอมน้ำแข็งดู
เห็นสีจำแล้วรถมันเก่านะแต่พ่นสีใหม่
พ่นสีใหม่มันเลยดูแจ่มมันเลยดูใหม่
ตำรวจคาดว่าน่าจะบรรทุกคนมาเยอะน้ำหนักเกิน

ตำรวจตั้งข้อหานายธนโชธเสาเวียงอายุห้าสิบปี

ซึ่งเจ้าตัวก็ได้รับบาดเจ็บขาขวาหัก
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกด

หาสาเหตุที่แท้จริงดำเนินคดีกันต่อไปครับ